คุณผู้ชมฮะเราพูดถึงเรื่องของการคาร์ม็อบนะ ใช่
ม็อบที่จะมาที่เพื่อไทยแล้วก็มาที่อาคารไทยสมิตของก้าวไกลด้วยนะฮะ
ใช่ คุณนัดกันเที่ยงนี้นะ นัดหมายกันเที่ยงนี้ที่อโศก
นั่นก็คือกลุ่มคาร์มอสแนวร่วมธรรมศาสตร์แล้วก็การชุมนุม
อย่างที่บอกเขาจะยกขบวนขันหมาก เขาชื่ออะไรนะ
หนุนแปดพักร่วมจัดตั้งรัฐบาลเพื่อจับมือกันเอาไว้ให้เหนียวแน่น
โดยเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะเขาโพสต์ภาพและข้อความแบบนี้คุณผู้ชมนี่เลย
เส้นทางขบวนรถแห่มาลัยวิวาคล้องใจแปดพัก
จุดเริ่มต้นจะไปที่แยกอสมมนตรีค่ะ

ไปต่อถึงถนนสุขุมวิทห้าสิบห้า
แล้วก็มุ่งไปที่ถนนเพชรบุรีค่ะ
ปลายทางก็คือที่ประชุมพรรคก้าวไกลอาคารไทยซัมมิต

สิงหาคมระบุเวลาไว้แล้วเวลาเที่ยงตรงค่ะ
จะมีการส่งขันหมากไปสู่ขอแปดพัก
นำรายชื่อประชาชน สี่หมื่น รายชื่อยื่น แปด พรรค
สนับสนุนให้พรรคฝ่ายประชาธิปไตยจับมือกันให้แน่นให้มั่น
ไม่ให้ข้ามขั้วจนสวหมดอำนาจในการเลือกนายกไปค่ะ
สำหรับรูปแบบการเคลื่อนขบวนไปยังพรรคเพื่อไทย
จะเป็นไปในลักษณะของการแห่ขบวนขันหมากที่เขาบอก
จะมีทั้งความสนุกสนานมีสีสันมีทีมงานชุดนี้ด้วยนะคะคุณ
เป็นสีชมพูสีครีมแล้วก็สีขาวค่ะ
ส่วนขณะที่บรรยากาศบริเวณแยกอโศกมนตรีค่ะ
กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมคณะชุมนุมค่ะ
อย่างที่บอกว่าช่วงเที่ยงใช่ไหมก็คุณผู้ชมดูหน่อยสิ
นี่คือก็ใครที่ณจะไปกันในช่วงเวลา
ประมาณที่เขาจะออกมาเที่ยงอาจจะต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางแนะนำนะคะ
เพราะว่าอาจจะรถติดได้เริ่มไปเห็นแล้วแหละ

แต่ก็ยังไม่ได้ลงไปบริเวณพื้นผิวการจราจร
ส่วนแยกอโศกยังคงการจราจรนะคะ
เคลื่อนตัวไปได้ตามสัญญาณไฟจราจร

ทางด้านพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกค่ะ
ท่านรองผบชนนะคะท่านก็แจ้งประชาสัมพันธ์แล้วแหละ
บอกให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางบริเวณนี้
ตั้งแต่ช่วงสิบโมงเป็นต้นไป
แล้วรอจนถึงกระทั่งเสร็จสิ้นการชุมนุมนะคะ
โดยเส้นทางที่อาจจะได้รับผลกระทบและควรหลีกเลี่ยงคือ
ถนนรัชดาภิเษกค่ะ ช่วงแยกอโศกเพชร
ไปถึงจุดกลับรถหน้าสวนเบนจักิติ
แล้วก็ตรงบริเวณถนนสุขุมวิทช่วงซอยสุขุมวิทยี่สิบสองนะคะ

แต่ท่านบอกนะประชาชนเนี่ยสามารถใช้เส้นทางโดยรอบได้ค่ะ
ก็หลีกเลี่ยงการจราจรที่อาจจะติดขัดได้นะคะ

มีตัวแทนผู้ชุมนุมไปทำเรื่องขออนุญาตชุมนุมถูกต้องนะคุณ
ก็กำชับแหละว่าถ้ามาขอแบบนี้

เนื่องจากผู้ชุมนุมกลุ่มนี้ก็จัดกิจกรรมในเชิงสัญลักษณ์อยู่แล้ว